นี่ก็หน่อยคุณผู้ชมมันมีข่าวแบบนี้อีกแล้ว
แหวนเอาไว้นานคุณระวังคุณมีไหม

ไม่มีใครมั่นหมายเลยเนี่ย เออดิฉันมี

พอใส่นานเข้าบางคนใส่เป็นสิบปี

มันบางคนน้ำหนักขึ้นอีกนะมันบวมบวมเหมือน
คนนี้นิ้วบวมเป่งบอกไม่ไหวแล้ว

พี่กู้ภัยช่วยได้ไหมอะ

แล้วลูกเดียวเลย โอ้ยคุณบุ๊คคุณได้ยินเสียงไหม ได้ยินสิฮะเสียวนิ้วเลย คุณ

แล้วเสียงอย่างนี้คุณเสียวไหม โอ้มันกลัว เสียวสิครับ

พี่แล้วเนี่ยต้องตัดแหวนแต่งงานเลยนะ

บอกภรรยากับลูกอยู่ตรงนั้นด้วยขอความช่วยเหลือกู้ภัยจังหวัดพัทธลุง
ตัดแหวนทองอันนี้ให้หน่อยแหวนทองหนึ่งบาทนะคะ
ติดอยู่ที่นิ้วข้างซ้ายโอ้โหลัดจนมันบวมมันแน่น
เขาบอกเขาเจ็บมากเนี่ยพยายามถอดทุกวิถีทางแล้วทำไม่ได้
สุดท้ายต้องมาขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย กู้ภัยพัทลุงก็เอาอุปกรณ์ทั้งหมดที่คิดว่าจะช่วยได้
ครีมหนีบก็มาเครื่องเจียก็มาตอนแรกใช้ครีมเอาไม่ออก
สุดท้ายต้องใช้เนี่ยไอ้เครื่องเจียเนี่ยแหละค่ะลุ้นกันทั้งเจ้าหน้าที่
ลุ้นกันทั้งคนที่เนี่ยคุณพี่วรเดชเนี่ยแหละค่ะที่ถูกแต่ติดอยู่กับนิ้วแบบนี้
ช่วยกันพักใหญ่สุดท้ายตัดแหวนออกได้นะอะท่ามกลางความโล่งใจของทุกคนนะคะ
ถึงขั้นยกมือไหว้ขอบคุณพี่กู้ภัยเลยตัดแล้วเป็นนี้เลย เออ ครับ
มันมันทองค่อนข้างหนานะคุณบุ๊คเนาะเพราะว่าหนึ่งบาทเลยอะ
พี่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งทองวงต่อไปต้องสองบาทแล้ว วงใหญ่อีกหน่อยนึง เออ
พี่วรเดชบอกแบบนี้แหวนทองวงนี้เป็นแหวนแต่งงาน
เอาจริงก่อนหน้าไม่กี่วันเขาบอกเขาไปเกิดอุบัติเหตุนะ
แล้วเหมือนกับมันคงไปกระแทกยังไงสักอย่างแหวนมันผิดรูป
หลังจากนั้นนิ้วนางที่สวมแหวนเริ่มเจ็บเจ็บเจ็บ
สุดท้ายเอาไม่ออกก็ต้องมาขอกู้ภัยช่วยอย่างนี้แหละค่ะ
เออนะฮะบางคนคือใส่ตลอดเลยนะแหวนแต่งงานอะไรแบบนี้
ไม่ถอดเลย ตอนอาบน้ำถอดไหม? ไม่ถอด